พ่อค้าสายบู๊ฮึดสู้โจร ย่องลักรถอะ
ไม่บูได้ไงตีสามได้มั้ง
พี่เขาจะมาเปิดร้าน จะมาเปิดร้านเฮ้ย เออ
ตรงรถฉันอะไรมันตะคุ่มตะคุ่มวะ
สักพักรถเคลื่อนฮะรถเคลื่อนรู้แล้วว่าคนร้ายขโมยรถแน่นอน
รถไหลหรือเปล่า พี่ไม่พี่วิ่งตามเลยดอม
พี่วิ่งตามเปิดประตูฝั่งซ้ายกระโดดขึ้นไป
กระโดดขึ้นไปเสร็จปั๊บนะไปต่อสู้จนคนร้ายมันยอมทิ้งรถน่ะ

ดอมไม่ใช่รถรถไหลแล้วมันถอยให้เห็นต่อ
หน้าเลยเฮ้ย นี่มันถอยเห็นต่อหน้าเลยคุณผู้ชมดูนะ
ถอยเสร็จปั๊บพี่ เขาตาม มาเออพี่เขาตามมาตามมาแล้วนะ หัก โค้งด้วย
นี่ไงนี่ไง คว้าคว้ากระบะก่อนเปิดประตูฝั่งซ้าย
แล้วขึ้นไปขึ้นไปยังไม่จบนะน่าจะลมลันพันตูกันอยู่นะ
เนี่ยจนกระทั่งกลับมาถึงที่เดิมรถสไลด์มาฟื้บประตูเปิดมา
ไอ้คนร้ายวิ่งลงนี่วิ่งลงไปแล้วค่ะวิ่งลงปู๊จู๊จู๊จู๊
ไปรับผู้เสียหายโอ้โหพี่ครับ ลุ้นกับพี่จริงเลย
พี่คนนี้เขาเป็นพ่อค้าไก่ย่างต้มเลือดหมูนะขายสองอย่าง
กระโดดขึ้นรถกระบะของตัวเองกำลังจะถูกขโมย
ยื้อแย่งพวงมาลัยกันหมุนเคว้งหมุนคว้างอยู่กลางถนนจนคนร้ายมันถอดใจ
รถเก๋งสีขาวคุณผู้ชมเห็นป่ะนะครับรถเก๋งเนี่ยมารับโอ้โห
แล้วหนีกันไปอย่างรวดเร็วตีสามกว่าครับ
มิถุนายนนี่คือศรีมหาโพธิปลาจีนบุรีครับ
นายสะสินชื่นกูลอายุยี่สิบห้าเป็นพ่อค้าขายไก่ย่าง
ขายต้มเลือดหมูด้วยแล้วเป็นเจ้าของรถด้วยนะครับ
แล้วก็เป็นคนที่กระโดดขึ้นรถไปแบบนั้น

ผมก็ตื่นเตรียมจะขายของตอนตี๓
เออพี่พี่ตัดสินเราตื่นพร้อมกันเลยนะ
เห็นรถเก๋งสีขาวขับมาจอดริมถนนคิดว่านี่ครับคันนี้ฮะ
ที่รถคนร้ายนะ โอ้แสดงว่ามันล็อกเป้าแล้วนี่ว่ะ อืม
รถมาจอดรอเลยมาส่งด้วย เหมือนเล็งไว้อยู่แล้ว
นี่แหละครับแล้วสักพักเขาบอกเห็นรถมาจอดแบบนี้
ก็นึกว่าเออรถคนทั่วไปนะครับขับผ่าน
สักพักได้ยินเสียงดังปั้ง เสียงเหมือนคนทิ้งฝากระโปรงอะ
ฝากระโปรงหน้าเวลาปิดอะทิ้งปึ้ งลงมาอ๋อ
โอ้นี่แหละครับคุณผู้ชมคาดว่ามันไปต่อไฟอะ
แล้วสตาร์ทรถนะครับจากนั้นก็ขับรถกระบะ
โตโยต้าสีขาวเนี่ยครับออกไปเลย
โอ้โหพอรู้ว่าโดนขโมยท่านเขาตามครับอย่างที่เบิร์ตเบิร์ตเล่าไป
เกาะกระบะก่อนแล้วก็กระโดดขึ้นไปครับ
ยื้อยื้อยื้อกันอยู่ไม่ยอมแพ้จนไอ้คนร้ายมันยอมแพ้ครับ
ต้องลงจากรถทิ้งรถกระบะพี่เขาแล้วขึ้นรถเก๋งพักพวกมันไป
หลังเกิดเหตุไปแจ้งความที่สภศรีมหาโพธิ
ตำรวจส่งชุดสืบครับส่งชุดสืบกับกองพิสูจน์หลักฐาน
เก็บลายนิ้วมือแฝงเพื่อติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี

จากการตรวจสอบในรถนะครับเจอไขควงไฟฉาย
แล้วก็เหล็กท่อนยาวตกอยู่เชื่อว่าน่าจะเป็นของคนร้าย
ส่วนข้าวของในห้องโดยสารถูกลื้อค้นพังเสียหายหมดนะครับ
ต้องส่งรถเข้าอู่เพื่อซ่อมนะครับโอ้โหพี่ต้องล็อกดีแล้วนะ
สัญญาณมาแล้วนะพี่นะโอ้โหเนี่ยครับชี้ดูนี่นี่พี่เขาไปยื้อตรงนี้